เรื่องของบรรยากาศวันพระใหญ่กันหน่อย
หลายจังหวัดจัดพื้นที่ให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญตักบาทกันนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชัยนาธกันก่อน
ที่ชัยนาธเนี่ยนะครับชาวพุทธศาสนิกชนนั้น
ได้พาลูกหลานพาคนในครอบครัว

จับจ่ายซื้อของเพื่อจะใส่บาทกันแบบนี้นะครับ
บรรยากาศตั้งแต่เช้าที่ทีมข่าวของเราเนี่ย

นี่ชาวชัยนาธนะฮะเตรียมทำบุญใส่บาทพระสงฆ์
และทำสังขทานเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
เนื่องในวันพระใหญ่ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาโปรยปลายนะครับ
ทำให้บรรยากาศริมถนนในตัวเมืองคึกคัก
เพราะว่าตามแผงค้าก็มีแม่ค้านำอาหารที่จะใส่บาทมาจัดจำหน่ายนะครับ
ส่วนลูกค้าก็ซื้อแล้วก็ได้ใส่บาทร่วมกันนะครับ
ทุกคนเนี่ยก็นี่คุณใส่หน้ากากอนามัยนะอย่างที่เห็นนะครับ
เพราะว่าป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ

ต่อกันเลยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูที่นราธิวาสบ้าง
ที่นราธิวาสเนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรเนี่ย
ก็เป็นประธานฝ่ายคารวาสในพิธีทำบุญตักบาทที่พุทธมณฑลจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ส่วนประธานฝ่ายสงฆ์เนี่ยนะคะก็คือพระครูไพโรธธรรมนุกูล
ก็มีพระสงฆ์สามสิบเก้ารูปออกรับบินทบาทแสดงพระธรรมเทศนา
แล้วก็ให้นำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัตินะคะ
ซึ่งมีการจัดกิจกรรมค่ะคุณผู้ชมเป็นสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
สัปดาห์นี้ก็มีทั้งวันอาสานหบูชาวันเข้าพรรษา
ก็จะมีพิธีแห่เทียนพรรษา แล้วก็นำเทียนพรรษาไปถวายวัดด้วยนะคะ ครับ
ดูที่นราธิวาสแล้วที่ใต้อีกจังหวัดหนึ่งค่ะ
ที่นครศรีธรรมราชผู้บริหารภาครัฐภาคเอกชน
รวมถึงพุทธศาสนิกชนก็มีการนำอาหารที่ปรุงสด
รวมถึงอาหารแห้งดูสิคะมาทำบุญตักบาท
ตรงลานหาดทรายแก้วหน้าเขตพุทธาวาสหน้าพระบรมธาตุเจดีย์นครนครศรีธรรมราชนะคะ
คือตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าการมาตักบาทตรงนี้
เหมือนกับการตักบาทเบื้องหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ชาวพุทธที่นี่ก็เลยยึดถือปฏิบัติเรื่อยมาค่ะ
เพราะว่าองค์พระบรมธาตุเจดีถือว่าเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาในย่านนี้เลย
แล้วก็คาดว่าจะมีชาวพุทธทยอยมานะคะ
มาทำบุญตักบาทมาทำบุญเบื้องหน้า
รวมถึงสการะองค์พระบรมธาตุตลอดทั้งวันด้วย
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะเข้าพรรษาตอนบ่ายเนี่ย
ก็จะมีการทำบุญตักบาทดอกไม้ทูบเทียนเครื่องบูชาพระรัตนไตร
เพื่อให้พระสงฆ์นำไปเป็นเครื่องบูชาในวัดปฏิบัติ
การปวรณาเข้าพรรษาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับ
ที่เชียงใหม่ก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับ

แต่งกายนุ่งขาวห่มขาวถือศิลปฏิบัติธรรมนะครับ

ที่ธรรมสถานม่อนพญานาคาราชที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โดยไฮไลท์ก็คือการใส่บาทเที่ยงคืน
แล้วก็ใส่บาทลอยฟ้านะฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นการโยนเหรียญใส่บาทพระอุปคุฎ

โยนเหรียญลงในบาทสำเร็จ
ก็จะทำให้สมปรารถนาตามที่อธิษฐานไว้นะครับ

คืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง
หรือว่าวันขึ้นสิบห้าค่ำซึ่งตรงกับวันพุธ

อกจากนี้ยังจุดเทียนพญานคราช
จนเต็มลานปฏิบัติธรรมแบบนี้
เพื่อเสริมสิริมงคลกันอีกด้วยนะครับ
พระมหาอาวรเจ้าสำนักธรรมสถานม่อนพญานาคาราช
บอกว่าหลังโควิดสิบเก้าคลี่คลาย
จะจัดประเพณีใส่บาทเที่ยงคืน
หรือวันเป็งปุ๊ดแบบนี้เป็นปีแรก
ตามความเชื่อของชาวล้านนา
ที่ว่าพระอุปคุฎซึ่งเป็นใหญ่ในท้องทะเล
จะขึ้นมาโปรดสัตว์บนโลกมนุษย์
ซึ่งหากใครได้ใส่บาทพระอุปคุฎ
จะได้บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ

เชียงรายเขาจัดขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่นะ
คุณสวยงามมากเป็นประเพณีตักบาทเป็งปุ๊ดนะครับ
มีประชาชนชาวเจียงไฮนะเจ้า
แล้วก็นักท่องเที่ยวร่วมบุญกันแน่นถนนเลยนะคุณฮะ
นี่ครับก็มีการอัญเชิญพระอุปคุฎ
ประดิษฐานบนรถบุษบกพร้อมกับขบวนแห่แบบนี้
โดยท่านผู้ว่านะเป็นผู้นำในการอัญเชิญนะครับ
เป็นประเพณีตักบาทเป็นเป็งปุ๊ดนะฮะ
จากนั้นเวลาเที่ยงคืนตรงคุณผู้ชมศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีของเมื่อคืนนี้
พระสงฆ์ก็จะเริ่มออกบินทบาททันทีนะครับ
ได้ร่วมกันตักบาทถวายแด่พระสงฆ์

ไปตามถนนบรรพปราการ
ผ่านวงเวียนหอนิกาเฉลิมพระเกียรติ
ก็จะเห็นบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้
รวมระยะทางสองกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
ประเพณีตักบาทเป็งปุ๊ดคือมีความเชื่อแบบนี้คุณ
พระอุปคุฎซึ่งเป็นพระพิสุที่พระพุทธเจ้า
ทรงเป็นองค์อุปชานะฮะ
เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว
ท่านได้เสด็จลงไปจำศีลภาวนา
อยู่ณสดือทะเลในรอบหนึ่งปี

ได้เตรียมอาหารไว้ใส่บาทพระอุปคุฎ

ผู้ใดได้ทำบุญตักบาทพระอุปคุฎแล้ว

เกิดโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในชีวิตนั่นเอง
ประเพณีแบบนี้ก็เลยสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ
ก็ประเพณีนี้เกิดขึ้นทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่

เชียงรายเขามีขบวนแห่ที่งดงามจริงนะครับ